เอาล่ะคุณผู้ชมครับมากันในตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องราวของอดีตคุณครูท่านหนึ่ง

แล้วก็มีสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
แล้วก็ที่จะพาไปที่จังหวัดนะครับ
ไปที่นี่เลยที่จังหวัดสิงห์บุรี

เอาล่ะที่นี่เขาไปเจอกับอาจารย์

แล้วก็หันมาเป็นพ่อค้าขายสิ่งประดิษฐ์ของที่ระลึก

สวยงามเลยทีเดียวไปดูภาพกันหน่อยฮะ ว่างว่างก็สร้างสรรค์ผลงาน สุขสำราญ
พอมีรายได้ พ่นสีตัวป่าแล้วก็นั่งขาย
พอมีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว
สนใจเด็กๆสนใจมาชมได้เลยครับ
ว่างก็สร้างสรรค์ผลงาน
มา เลี้ยงครอบครัว
ครูไก่อินดี้เขาขับเสพา

เออ นี่เป็นลูกคู่กันเลย เออ
นี่นี่บอกเลยว่าไม่ได้ทำกันสด

เอาล่ะคุณผู้ชมที่ได้ยินเสียงขับเสพาเรียกลูกค้าแบบนี้นะครับ
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องแวะหยุดแล้วก็ฟังเลยแล้วก็ดูเลยว่าเอ๊ะเขาขายอะไรกัน ที่ตลาดขายสินค้า ค่ะ
นอนจากศรีวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเนี่ยก็มายืนฟัง อดีตคุณครูเขาขับเสพากันโอ้โห
ภัยเลาะเลยจริงแล้วที่สำคัญติดใจกันนี่เลยครับ
เหล่าบรรดาสิ่งของที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะครับเห็นรูปลักษณ์แบบนี้เนี่ย
สุดยอดเลยนะบอกว่าลูกค้าเนี่ยเพียบเลยทีเดียวครับค่ะดูกันหน่อยว่า
ที่มาที่ไปของคุณครูท่านนี้เป็นอย่างไรนะครับเขาเป็นอดีตครูสอนวิชาพละศึกษา
โรงเรียนประถมศึกษาแห่งหนึ่งเขาบอกว่าสอนมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
คือถ้าไม่บอกดิฉันคิดว่าคุณครูต้องสอนศิลปะ สอนพ

โอ้นี่นะดูจากภาพลักษณ์ไม่ได้เลยนะ
จุบันเขาได้รับฉายาว่าคุณครูไก่อิน
ดี้ ก็อินดี้จริงนะครูนะ

ทำไมถึงอินดี้อะคุณชนะ
เขาบอกว่าวางมือจากการเป็นครูนะครับ
ขอทำตามความฝันของตัวเองเนี่ย
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ห้ กล้มคุก คาน เท่าไหร่ กำลังอินกำลังอินเอาให้อ่านต่อนะ โอ เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ พอละเวลาไม่มีแล้วอ่านเลย
เอาล่ะเขาก็หันมาเป็นพ่อค้าขายของประดิษฐ์ที่
ของประดิษฐ์ที่ระลึกจากวัสดุเหลือใช้

แบบว่าพบกันครึ่งทางระหว่างความฝันกับคุณแม่

เป็นคุณครูแล้วก็มาทำตามความฝันของตัวเองนะครับ
นี่คือชีวิตผมครับ หลังจากออก หลังจากลาออกจากราชการ
มาสร้างสรรค์งานที่ผมมีความมีความชอบ ส่วนแม่บ้านก็ตามมาที่หลังครับ
มันอยู่ในจิตวิญญาณมันอยู่ในสายเลือด

รถฮาเล่จากฝาขวดน้ำดื่ม

คือฝาน้ำดื่มแบบนี้ปกติเราเปิดแล้วก็โยนทิ้งเนาะ ทิ้ง แต่

นั่นคือสัตว์ที่เขาทำออกมา

ยีราฟแล้วก็บัฟฟาโล

หรือที่เรียกกันว่าควายนั่นเองครับ

นี่ไงภรรยานี่คุณภรรยาอยู่ข้างๆนี่กำลังขายผ้าขาวม้า

เขาบอกว่าถ้าขายแบบธรรมดาเนี่ยมันจำเจไป
นี่เลยครูไก่อินดี้สมชายาจริง
ก็เลยขายไปขับเสพาไป
บันเทิงเริงใจทั้งพ่อค้าแล้วก็ลูกค้าเลยครับงานนี้ เฮ้อเอย ผ้าขาวม้าครองใจ ไทยทุก
ก็ต้องเคยใช้ สารพัดประโยชน์ กว่าผ้าใด
จะเดินทางใกล้ไกลใช้ได้ดี
จะขึ้นเขาลงห้วยนำไปด้วยได้
ผ้าเข้ามาของไทยหลากหลายสี
เอาจะขึ้นเขาลงห้วยก็เอาไปได้หมดนะครับ

เอาล่ะท่านใดที่สนใจก็ไปกันได้นะครับ

ตลาดขายสินค้าวัดพระนอนจากศรีวรวิหารเมืองสิงห์บุรีนะครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยหรือว่าวันหยุดนักขัตตะเลิก
ก็แวะไปฟังครูไก่อินดี้ขับเสพาแล้วก็อุดหนุนสินค้าของเขาด้วยนะครับ
ฮาเล่ร้านนี้มีประกันภัยแถมด้วย
แถมประกันด้วยออกรถวันนี้แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
หรือถ้าใครไม่อยากจะใช้ถุงพลาสติกก็ถือกลับไปเลยก็ได้
ได้เนอะขับกลับได้ไหมฮาเล่

มันสำหรับไว้เป็นที่ละลึกวางไว้ประดับ